เรื่องนี้กันบ้างดีกว่าเมนูที่ว่าปีหนึ่งจะหาทานได้แค่ครั้งเดียวกับกว่างทอดครับ เรียกเจ้าตัวนี้ว่ากวาง ทั้งหมดเนี่ยเป็นตัวคัดทิ้งจากฟาร์มแล้วนะคะ เขาก็จะนิยมเอามาทอดกินกัน แล้วโมก็เอามาน็อกน้ำแข็งล้างให้สะอาด ก่อนที่จะทอดก็ต้องแกะปีกออกด้วยนะคะ
แล้วก็จะได้หน้าตาแบบนี้เลย ตั้งน้ำมันให้ร้อนเลยนะคะ จากนั้นก็เอากวางลงไปทอดเลยค่ะ
โมใช้ไฟค่อนข้างแรงนะคะ ทอดแบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะ
ทิ้งไว้ประมาณ ห้า นาทีเอง หน้าตาแบบนี้ก็คือสุกแล้วนะ
ตักซับน้ำมันสักหน่อย โมเอามาคลุกกับผงปรุงรสแล้วก็เกลือนิดหน่อยนะคะ
จากนั้นก็ตักเสิร์ฟได้เลย หอมมาก
ตัวก็จะสีเกรียมๆแบบนี้เลยนะคะ

เพราะว่าหัวกับขาของเขาเนี่ยแข็งมากๆเลย

แล้วก็เอามาเนี่ยเอามาประกอบอาหารด้วยการทอด

ตัดแข้งตัดขาหักปีกออกนะ
ถ้าเกิดว่าไม่หักปีกกินไม่ได้ปีกมันแข็ง

เพราะว่า แข็งมาก ไอ้ตรงนั้นผมจะบอกให้ว่าแข็ง ที่สุด

มาทอดกินแบบนี้มันก็เป็นเรื่องของการทานแต่ละพื้นที่
ไม่เหมือนกันนะเป็นวัฒนธรรมในการทานอาหารครับคุณผู้ชมค่ะ
เขาบอกว่าพอเอามาทานแล้วเนี่ยมันก็อร่อยนะ
มันจะมันผมว่าก็คงจะคล้ายกับแมลงทั่วไป

แล้วพอคลุกเกลือนิดนึงผมว่ารสชาติมันก็คงจะพอดีพอดี
บอกกงบอกกงบอกเลยก็ไม่เคยทานเหมือนกัน
แต่ถ้าใครสนใจจะทานก็ไปหาทานกันได้เดี๋ยวนี้ เขามีการเพาะเลี้ยง ค่ะ

ก็เพิ่งรู้เหมือนกันว่านอกจากเอามาเล่นชนกันแล้วเนี่ยเอามาทานกันด้วย
ก็แล้วแต่นะว่าใครกล้าทานหรือเปล่า ใช่ค่ะ แล้วแต่จริงๆ